พามาที่ร้านเลยนะคะชื่อร้านว่าอารามคาเฟ่
ตั้งอยู่บนชั้นบนของร้านอาหารหนองบัวบ้านชายเชษหมู่
คุณอาทิตย์ คุณอาทิตย์พันมณีลักษณ์เนี่ยนะคะ
หรือว่าคุณอาร์ตอายุสามสิบห้าปีเขาเป็นเจ้าของร้าน
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีบริการกาแฟต่างๆนะรวมถึงเป็นการตกแต่งร้านสไตล์แบบเรือประมง
เพื่อให้ลูกค้าได้มานั่งดื่มกาแฟจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวทะเลที่สวยงาม
ส่วนที่คุณเห็นอยู่นี่เมื่อกี้เอ๊ะปอกสับปะรดทำอะไรยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จะต้องเสียงสูงอย่างนี้เหรอ ใช่เพราะว่ามาจากเชียงรายมันสูงเออเสียงก็จะสูงนิดนึง
แล้วก็การปรุงกาแฟของที่ร้านเขาจะใช้ส่วนผสมผลไม้เป็นหลักใช้ผลไม้ตามฤดูกาล
คุณชนะคุณเคยทานกาแฟผลไม้อะไรบ้างกาแฟ ส้ม อ้าว ผมเคยทานกาแฟส้ม
กาแฟอะไรอีก กาแฟตาลสด กาแฟ มะปรี๊ด และกาแฟมะพร้าว กาแฟตาลสด อ่า มาเฮ้ย
ถูกต้อง เคย ทานกันใช่ไหมที่เราเคยทานกันนะ คะ แต่คุณดูเมนูที่ร้านนี้กาแฟผลไม้ตามฤดูกาลของเขา
อันนี้เป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะ ร้านของเขาก็คือการนำ สับปะรดพันตราดสีทอง เออ นำ
ซึ่งเป็นสับปะรดพื้นเมืองของตราดมาเป็นตัวชูโรง แล้วนำสับปะรดตราดสีทองเนี่ยไปปั่นให้เป็นน้ำก่อนเฮ้ย
ซึ่งมันจะทำให้กาแฟมีรสชาติเป็นแบบผลไม้นำตามมาด้วยรสชาติกาแฟหอมเข้ม
มันเป็นรสชาติที่แปลกแตกต่างแต่อร่อยไม่ซ้ำใคร
ครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นนะเอาพูดง่ายกาแฟสับปะรดอะ
กาแฟสับปะรดเนี่ยคือว่าเป็นครั้งแรก
แล้วก็มีที่นี่ที่เกาะช้างนั่นเอง

รสชาติเป็นสับปะรดด้วยเป็นกาแฟด้วย
อร่อยแน่นอนบอกแล้วว่าแปลกแตกต่างแต่อร่อยไม่ซ้ำใคร
ราคาขายหกสิบบาทค่ะคุณ
ใครสนใจหรือว่ามีโอกาสได้ไปเกาะชงเกาะช้างนะคุณเนาะ
แวะไปลิ้มลองกันได้ที่ร้านอารามคาเฟ่นะคะ
ไปไม่ถูกหรือยังไงก็สอบถามได้เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้
เพราะว่าอย่างที่บอกนะเราเคยทานแบบกาแฟมะพร้าวกาแฟส้ม
แต่เนี่ย กาแฟ สับปะรดกาแฟ สับปะรด
โอ้มีโอกาสก็ไปลองทานแล้วเป็นสับปะรดสีทองสับปะรดตราด
พันธุ์พื้นเมืองของเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับเรื่องของการฝากเตือนกันเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ
เราก็พูดกันเป็นประจำนะฮะเดี๋ยวไปกันหน่อยที่จังหวัดนครปฐมครับ